ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

เจอเจ้าของเดิมเข้ามาเลยเหรอ แล้วคน ที่อยู่ในบ้านพี่เจอไหม ไม่ไม่เจอครับคนอื่นเจอไม่เจอ
เขาเจอยังไง ก็มีหลายรูปแบบอย่าง
อย่างของชุดนี้ คนที่บ้านพี่เจอไงบ้าง
ชุดนี้เหรอครับก็ไม่ไม่มีใครเห็นว่าออกมาเดินได้นะครับเพียงแต่ว่าในห้องที่เก็บผ้าอยู่อะ
ก็จะมีเสียงดนตรีเสียงกลองเสียงอะไรอยู่ครับ
ห้องที่จะเป็นห้อง เล็กๆเป็นตึกแถว ก็เก็บผ้าไว้ก็ ก็จะมีลูกๆที่อยู่ห้องติดๆกัน อืม
ลูกก็จะได้ยินเสียง พ่อพ่อใครมาตีกลองสะบัดชัยอยู่ในอีกห้องหนึ่งอะไร ก็คือตึ้งตึ้งตึ้ง

เป็นแบบมีมโหรีอะไรอย่างนี้ครับ ซึ่งเราก็เอ๊ะขับประมาณนี้
ส่วนใหญ่แล้วจริงนี่นะฮะถ้าเกิดเราจะซื้อผ้าเนี่ยก็คงจะต้องดูผ้าหรือเห็นผ้าก่อน
แต่มีผ้าสิ้นอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่คุณป้อมเนี่ยนะฮะตัดสินใจซื้อทั้งๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่า
ครับผ้าชิ้นนี้ก็แปลกเหมือนกัน ก็เป็นผ้าที่มีค่าเหมือนกันนะครับ
ก็มีวันหนึ่งมีคนโทรศัพท์มาจากแถวอำเภอแม่สายนี่แหละเป็นเสียงคนแก่แล้วพูดแบบสำเนียงเป็นแบบชาวไทยใหญ่ชาวอะไรเงี้ย
บอก สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยบอกแฟนป้าเนี่ย ไม่สบายนะครับจะต้องผ่าตัดด่วนเขาว่าอย่างงี้นะ
ป้าเนี่ยมีผ้าสิ้นไหมคำอยู่ผืนหนึ่งก็คือผ้าสิ้น ในราชสำนักแบบนี้ครับ ผืนนะฮะ
มีไหมฮะมีวันนี้อยู่โชว์ผืนแรกนี่เลยนะฮะ อยู่ผืนนั้นนะครับ
มีพระสิ้นใบคำอยู่ผืนเดียวผมก็ว่า หลอกแน่ๆเพราะมันไม่ใช่มีง่ายๆนะพระสิ้นนี้
เขาก็บอกว่าเห็นน้อง ออกหนังสือว่าชอบเก็บสะสมผ้า ป้ามีผ้าสิ้นไหมคำป้าเอามาจากเชียงตุงเขาว่าอย่างนี้นะ
ผมก็ต้องหลอกหลอกแน่ๆเพราะ เจ้าที่ไหนจะมาโทรมาหาเราแล้วก็มี
เนี่ยป้าอยากได้เงิน เป็นราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับก็สองหมื่นเหมือนกัน

อยากได้เงินสองหมื่นไปให้ลุงผ่าตัดถ้าลุงไม่ได้ผ่าตัดลุงจะไม่อยู่
ถ้าไม่โดนโกงอะไรก็ถือว่าทำบุญแล้วเพราะช่วงนั้นก็เริ่มพอมีสตังค์อยู่
ผมก็โอเคป้าครับบอกบอกเบอร์บัญชีมา

ทีนี้เป็นเดือน โอนไป หายเป็นเดือน

ทำบุญไปเสร็จแล้วก็ประมาณเป็นเดือน

กระดาษโชคดีแบบนี้ก็เขียนชื่อเยอะเยมา

ก็เปิดเปิดมาอ้าวก็เป็นผ้าสิ้นผืนนี้ครับ
ตกใจไหมตอนนั้นตกใจบอกโอ้ยมีจริงด้วยเหรออะไรอย่างนี้
คือมาได้ยังไงไม่รู้อยู่ดีก็มีคน
แล้วก็ติดต่อกันไม่ได้อีกเลย ไม่ได้เลย
นอกจากจะได้ผ้าโบราณมาแบบไม่คาดฝันหลายต่อหลายครั้ง

ยังเคยได้ผ้าที่หายไปคืนมาแบบบังเอิญหาคำตอบไม่ได้ เลยล่ะ อืม
ก็สมัยนั้นผมเก็บผ้าเยอะนะ
เก็บให้เริ่มเยอะแล้วได้เยอะเป็นร้อยๆแล้วสมัยนั้นนะ
ส่วนมากชอบมีหนังสือไปสัมภาษณ์
แล้วก็ต้องเอาภาพมาโชว์ใช่ไหมมาโชว์โชว์ให้เขาดูแล้วเขาก็ถ่ายไปลงหนังสือ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง เปิดศูนย์การค้าที่เชียงใหม่
ผมก็ไปแต่งตัวแบบนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไป
แล้วก็บันไดเลื่อนเป็นอย่างนี้ขึ้นกับลงนะ
ขาลงมา มีภรรยาข้าราชการผู้ใหญ่ในในจังหวัด
ใส่พระสิ้นอยู่ผืนหนึ่งเอ๊ะมันผ่านละสวนแล้ว เฮ้ย
ผ้าสิ้นนี่มันมันของเรานี่ว่ะมันไม่น่าจะมีใครมีแล้ว
แน่ใจเหรอก็เดิน ลงตามมาดูไปดูใกล้ๆมันจะมาเหมือนอะไรขนาดนี้นะครับ
สะกิดเลยขอโทษนะครับผ้าสิ้นผืนนี้ ของได้มาไงที่ไหนเขาบอกได้มายังไง
พอดีมีร้านเขาให้ยืมออกงานเขาว่าอย่างนี้นะ

ก็เป็นผู้ใหญ่ไงก็ร้านก็มาเอาใจให้ยืมอะไรอย่างนี้
เขาคงไม่รู้หรอกเป็นพระเก่าอะไรเงี้ย บอกอันนี้ผ้าผมนะ อ้าว ไม่รู้เขาให้ยืมมาแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ก็ถามว่าร้านอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับก็จดไป
เสร็จแล้วผมก็มานั่งตั้งสติอยู่วันสองวันคือก็แน่ใจแล้ว
เป็นผ้าเราเพราะผ้าผืนนี้เคยถ่ายลงแมกกาซีนด้วย
ก็ไปหารูปมาแล้วก็ไปแจ้งความเลยก็พาตำรวจไปเลยไปที่ร้านที่บอกเนี่ย
ก็ไปแต่พอไปถึงปั๊บเจอเจ้าของร้านปั๊บ พี่ครับสวัสดีนี้ ผ้าของผมนะไปอยู่ที่ อันนี้

เขาบอกอ้าวมาแล้วเหรอมานี่มานี่มานี่
เขาพาไปหลังร้านมีหีบเหล็กอยู่ใบหนึ่งใบเท่านี้
เปิดมาปรากฏว่าเป็นผ้าพี่อีกสี่สิบกว่าผืนอยู่ในนั้นนะครับ
ก็คือสมัยนั้นจ้างเด็กมาช่วยตกแต่งร้านนึกออกไหม
แล้วเวลาเราถ่ายแมกกาซีนอะไรเสร็จเราก็ใส่ตู้ไว้
คนนี้ก็เอาไปวันละผืนสองผืนคิดว่าอย่างนี้นะเปิดเป็นร้าน

ก็เป็นของเจ้านายหมดเลย ที่เราเก็บมาทั้งชีวิตอยู่ตรงนี้หมดเลยสี่สิบกว่าผืน
ช่วยเอาไปทีเถอะเพราะกลางคืนเนี่ย เจ้าของมาเดินเต็มเลยบอกว่าจะกลับบ้าน
เป็นใส่ชุดอย่างเงี้ยมาเดินบอกจะกลับบ้านอย่างเขาบอกไม่รู้จะไปให้คืน
ไอ้คนขายมันก็หายไปหมดแล้ว
ขาย เขาซื้อ เขาก็ไปซื้อมาเหมือนกันใช่ไหม
เขาบอกว่าก็หลายประมาณสิบสิบกว่าปีนะว่าซื้อไปสองแสน สองแสน

เขาคืนให้หมดเลยผมก็ ไม่เอาเงินด้วย ไม่เอาเงินด้วย
ก็เลยสงสารเขาให้ไปสองหมื่นคือแบบ

แล้วก็ผ้าพวกนั้นก็เลยได้กลับมาหมดเลย
แล้วก็ ชิ้นที่เห็นสวยๆเนี่ยคือชิ้นนี้ครับ อืม
โอ้โห

เพราะมีคนบอกว่าถ้าเขาให้เราเห็น
เราจะกลัวเราจะขายหมดเลย

บางผืน เจ้าของเดิมเนี่ยเฮียนมาก
ถึงขั้นคนที่ไปยืมไปใส่เนี่ย
รีบเอามาคืนแบบช่วยเอากลับไปทีนึงเถอะ
ก็มีเป็นเหตุการณ์อยู่อันหนึ่ง
สมัยก่อนที่ผมจัดการแสดงใช่ไหมแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
บางทีถ้าเป็นงานใหญ่งานแบบหน้าพระที่นั่งอะไรเนี่ย

มีนักแสดงคนหนึ่งใส่แล้วพอเช้ามาเขาบอกว่าหนูไม่

ซึ่งมีคนทรงเนี่ยนะครับมาทัก

คุณป้อม ที่บ้านคุณเนี่ย
มีคนอยู่เป็นพันคนเลยนะ

ก็ความจริงบ้านผมก็เป็นที่อยู่

ว่าอยู่ที่ตึกแถวมีสองห้อง

มีคนคนหนึ่งขับรถผ่านมาเมื่อจอดหน้าร้าน
แล้วเข้ามาบอกว่า พี่พี่ผมผ่านมาหลายทีแล้ว

ไม่อยู่อยู่สามสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย

พูดนี้มันก็มีเขา
ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนได้ไหมอย่างเงี้ยก็เอ๊ะทำไมเขารู้อะไรอย่างเงี้ยบอกเอาสิขึ้นไปดู
ก็พาไปที่ห้องผ้าอยู่ชั้นบน พอเข้าไปถึง เขาบอกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับ นั่งสมาธิอะไร
เหมือนกับมียาแล้วเป็นเหมือนมีคนมานับถืออะไรอย่างนี้นะครับเป็นวัยรุ่นอยู่นะ
พอขึ้นมาที่ห้องเขาบอก พี่พี่ข้างหลังพี่เนี่ย มีทหารยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเฮ้ย
แล้วก็ทางซ้ายของพี่เนี่ยมีผู้หญิงสวยใส่ใส่ชุดอย่างนี้นะเขาก็เล่าเป็นชุดแบบอย่างเงี้ย
เขาเล่าถูกมาเลยบอกว่าใส่ชุดอย่างนี้ป้าอย่างนี้ใส่ผ้าสิ้นอย่างนี้ยืนอยู่ตรงนี้
แล้วก็พี่อย่าเอาอันนี้ไปทับอันนั้นนะเดี๋ยวเขาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเป็น

อย่างที่เรารู้กันว่า ยิ่งผ้าเก่าเนี่ยเรายิ่งไม่รู้เลยว่า เขามีความผูกพันยังไงกันมาเนาะ
ครับส่วนมากสมัยก่อนนี้ ผ้าพวกนี้เขาจะใส่ในพิธีสำคัญเท่านั้น
ที่เช่นงานแต่งงานหรือออกว่าราชการหรือออกงานใหญ่ๆเขาก็จะห่วง
ก็จะมีเขาก็จะห่ออย่างดีเก็บไว้
ก็เหมือนกับพวกเราถ้าสมมติเสื้อผ้าชุด ใหญ่ๆ ชุดที่แพงๆเราก็คงจะ ห่วงของเราอะอืม ฮะ อืม
ใช่ไง ต้องถามครอบครัวพี่บ้างดีกว่าบ้านพี่ลูกพี่แฟนพี่เคยเจออะไรแปลกๆไหม
ลูกก็ได้ยินแต่เสียงเขาก็จะชินกับอ๋อมีคนมาอยู่ข้างอะไรอย่างนี้เขาจะชินของเขา
ก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้กลัว

ตอนนี้อายุสามสิบแล้ว

พี่อุ้มก็อยู่กับของเก่า
อยู่กับผ้าเก่ามานานนานแล้วเนาะ
ชอบที่จะเก็บสะสมเหมือนกัน

เพื่อจะต้องเก็บผ้า ของพี่นี่ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า

เขาก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
แต่ก็ไม่ได้เจอแบบน่ากลัวอะไรนะคะ
เขาก็จะอยู่ใช้ชีวิตปกติ
แล้วก็ชินกับการ มีผ้าอยู่การเจอ

หรือเคยเจอบุคคลแปลกมาเดินอยู่ในบ้าน

บางทีนั่งทำงานอยู่ห้องหนึ่งที่ผนังชิดกันกับอีกห้องหนึ่ง
ก็ได้ยินเสียงเพลงเสียงคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ความจริงก็ไม่มีใครอยู่ในห้องเลย
ครับผมเคยมีแขกไปใครมาที่บ้านแล้วมาเจอมาเห็นหรืออะไรไหมฮะ อ๋อ

น้องที่เขาทำงานด้วยเป็นคนที่ไม่กลัวอะไรเลยนะคะ
เขาไปนั่งทำงานอยู่นานๆเขาก็ วิ่งลงมาบอกว่า
มันรู้สึกเหมือนมีใครมาจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา
มีลืมเล่าว่ามีเด็กชาวเขาที่มาทำงานด้วยผมก็บอก
ไปอยู่ห้องผ้าไปช่วยพับผ้าเราต้องเปลี่ยนการพับอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ

เขาก็ไปนั่งพับพับอยู่ สักเดี๋ยวมันวิ่งลงมาเลยบอก
ไม่เอามีคนอยู่เขาว่าอย่างเงี้ยข้างบนมีคนอยู่เยอะ
พี่เวลาผ้าพวกนี้เขามีเจ้าของแน่นอนว่ามีวิญญาณติดมาบ้างล่ะ

ในแต่ละปีจะมีการเส้นไหว้หรือการบวงสวงอะไรเขาบ้างหรือเปล่าฮะ
ทุกปีหลังจากวันสงการเราก็เตรียมอาหารคาวหวาน
แล้วก็ดอกไม้แล้วก็หมากเมี่ยงบุหรี่ครับเอาไป ไหว้บนห้องผ้า

ก็เรียกเครื่องดำหัวจะดีกว่าเพราะเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วเราเคารพหลังวันปีใหม่วันสงการเราก็เอาไปเคารพ
อันนี้เป็นเครื่องดำหัวนะครับภาพต่อมานะครับ
อันนี้ก็จริงก็มีบุหรี่ขี้โยมีดอกมะลิแล้วก็มีหมากเมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เคยมีเรื่องแปลกตอนที่ดำหัวไหมฮะ
มีบ้างเหมือนกันคือทุกปีจะต้องมีเหล้าขาวนะครับ
ก็มีน้ำหนึ่งถ้วยเหล้าขาวหนึ่งถ้วยก็เทไว้
เสร็จแล้วเช้ามาเราต้องไปเก็บเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาหารจะบูดมันจะบูดจะจะเหม็นอยู่ในห้อง
เหล้าในแก้วนี้ก็จะ ลดลงจนเกือบหมดแก้วนะครับ ลดลงจริง
ห้องนี้ล็อกมีเข้าได้คนเดียวครับ ครับมีกุญแจล็อกเข้าได้คนเดียว
เป็นห้องเล็กค่อยเก็บไปเก็บมาเก็บมาเก็บมามันก็เต็มครับ
แล้วพี่ป้อมก็เข้าไปดูเข้าไปดูทุกวันเนี้ยเหรอ?
ก็เข้าไปบ่อยๆฮะไปนั่งอยู่คนเดียวบางทีก็พับผ้าพับอะไรอยู่คนเดียว
เปิดวิทยุฟังอะไรทีนั่งไปนั่งมาใครเดินผ่านเป็นลมวูบวูบวูบอย่างเงี้ยก็บ่อยอยู่เหมือนกัน
เคยมีผ้าที่ขอโทษนะฮะเอาออกมาจากตัวเจ้าของเขาเลยไหมอย่างเช่นศพหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เราไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนบ้างแต่แต่ส่วนใหญ่แล้ว ผ้าพวกนี้
สมัยก่อนเขาจะเอาต้องเอาเผาไปด้วย
คือต้องเอาเผาไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมาถึงมือพี่ได้แสดงเขาต้องออกมาจากศพอยู่แล้ว

คือพูดถึงในมุมนี้แล้วเคยถามตัวเองไหมครับว่าใช้เงินในการซื้อผ้าไปทั้งหมดที่ประมาณสักเท่าไหร่

สามีซื้อผ้าเยอะขนาดนี้ไม่เคยห้ามเลยเหรอฮะ
ตอนที่ยังไม่มีคือตอนนั้นก็เลี้ยงลูกเล็กแล้วก็ลำบากเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเงินซื้อนมให้ลูกกับเงินซื้อผ้าเนี่ยเขาต้องซื้อผ้าก่อนค่ะ อุ้ย

อีกหน่อยเราจะมีคนเห็นได้ยังไง
เคยคิดจะทยอยเอาลงมาขายบ้างไหมฮะ
เคยค่ะเขาเขาจัดลงมาเราก็บ่นว่ามันเยอะเกินไปนะแบบน่าจะแบ่งขายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็จัดลงมาพอลงมาเสร็จพอคนจะซื้อเก็บขึ้นไปอีก
ควรจะต้องเอาผ้าขายแล้วเพราะมีคนรอซื้ออยู่แล้ว
แต่ทุกครั้งที่จะขายก็จะมีเงินมาแบบที่ไม่ต้องขาย
ใช่ค่ะ เหมือนกับผ้าช่วยเราไว้
อยากจะให้เราได้เก็บของไว้อะค่ะ
สมมุติว่ามันมีตอนที่ลำบากจริงๆเนี่
ก็คิดว่าโอ้น่าจะแบ่งขายไปเนาะเผื่อเราจะได้มีเงินมาใช้อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แต่พอพอเราคิดแค่คิดเท่านั้นเดี๋ยวก็จะมีแก้ปัญหาคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็จะเล่าเรื่องที่จะมีคนมาซื้ออยู่ครั้งหนึ่ง
นี่ก็เป็นเหตุการณ์สำคัญในชีวิตเหมือนกันคือ
เขาบอกว่าได้ยินว่าเราเก็บผ้าขอดูผ้าหน่อย
ผมก็ได้ได้โอเคถ้าเขาชอบขึ้นไปดูดูเสร็จเขา ก็ลงมาแล้วก็ไกด์ก็บอกว่า
พี่เขาเซ็นเช็คให้พี่เนี่ยใบหนึ่งให้พี่ไปกรอกตัวเลขเองเขาจะเอาหมดเลย

ก็ยังไม่มีลูกก็ยังตัวเล็กอยู่

พอเช้ามาก็ถามเอาเท่าไหร่

มีแต่เงินแต่ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค
แต่เห็นบอกว่าคุณมดดำตอนนี้ไม่สะสมผ้า

เก็บผ้าเหล่านี้มาเรื่อยๆจนประมาณสิบปีหลัง

ก็ไปไปถามคนที่หาของบอกมีผ้าอะไรที่น่าเก็บอีกบ้าง

เขาก็บอกนี่มีภาพแบบนี้
เป็นผ้าแล้วมีเขียนลวดลายเป็นรูปสัตว์รูปคน
บางทีก็เป็นรูปรอยมือรอยเท้าอะไรอย่างนี้

เพราะยันทางล้านนาเนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะอัคระนะครับ

พญานาครูปอะไรอยู่สวยงามเหมือนเหมือนรูป

โอเคชอบเลยมาเลยไปหามา

ไม่ธรรมดาแน่นอนช่วงหน้ากลับมามูกันต่อกับสุดยอด
ยันศักดิ์สิทธิ์โบราณที่คุณป้อมเก็บสะสมไว้